ถ้าร้องเพลงนี้รับรองตอนนี้ติดหูใครหลายคนไปเรียบร้อยแล้ว

คนเล่นกันเป็นหมื่นเป็นแสนคลิปแล้วอะ
ซึ่งคนที่แต่งเพลงนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะก็คือนักร้องลูกทุ่งขวัญใจอย่างพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนั่นเอง
คือพี่ยิ่งยงบอกว่าก็ดูข่าวลุงพลป้าแตนในไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ
ก็เลยปิ๊งไอเดียเลยหยิบมาแต่งเพลงดีกว่าใช้เวลาเขียนเพลงเพลงนี้สิบนาทีก็เสร็จแล้ว
หลังจากนั้นก็ส่งให้นักร้องในสังกัดนะคะน้องพิมจ๋ายอดบัวงามจัดลงในยูทูปไปเลย
โอ้โหคุณขาดังระเบิดระเบอร์
พี่ยิ่งยงบอกว่าใครจะเอาไปร้องก็ได้ไม่เก็บลิขสิทธิ์
และไม่ได้มีเจตนาจะเกาะกระแสหรือล้อเลียนป้าแตนลุงพลอะไรแต่อย่างใด
เพราะจริงพี่ยิ่งยงบอกคนก็เข้ามาด่าเยอะเหมือนกันนะ
แต่ด่าแล้วยังไงก็ปั่นยอดวิวด้วยละกันดูเยอะอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
คือจริงก็ดูข่าวลุงพลเนี่ยไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
มีการโชว์ตัวที่ตะวันนา เราก็เลยแบบเออดูหน่อย
พอดูข่าวจบเราก็เดินเดินแบบเออทำไมคนมารอเขาเยอะมาก
แล้วแฟนคลับเขาเยอะมากคิดปิ๊งขึ้นมาเลย
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนแท้ละแลด แท้ละแลด
ลองส่งไปให้น้องสาวดูคือพิมพ์จ๋ายอดบัวงาม
เขาร้องเพลงอยู่แล้วแต่ว่าร้องมาไม่รู้กี่เพลงมันก็ไม่ได้ดังสักทีอะ

ไม่หรอกครับผมว่ามันเป็นอิสระ

ถ้าเกิดลุงพลป้าแตนเขามาเก็บล่ะใช่ไหมฮะ
จริงไม่ได้เกาะกระแสนะตอนแรกไม่ได้คิดว่า

คืออยากเขียนสนุกว่ามันตลกอะ

ยอมรับทุกคอมเมนต์ครับ
เข้าไปดูในยูทูปยอดวิวเป็นล้านแล้วนะคะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเห็นไหมน้องพิมจ๋าเขาก็เลยมี
เพลงฮิตเรียบร้อยติดปากใครหลายคนกันไปก็ฝากผลงานกันด้วยแล้วกันนะจ